รถเก๋งชนกับรถสิบล้อนะคะ
ซึ่งรถเก๋งนั้นขับโดยชายอายุ เจ็ดสิบสาม ปีมากับหลานนะคะ
พยายามที่จะเร่งเครื่องแซงสิบล้อแต่ว่าไม่พ้นค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วก็ไปชนกับสิบล้อ
แล้วก็พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไป

นี่คือนายอเนกถ้ำกลางอายุสามสิบปีเป็นคนขับรถสิบล้อนะคะ
เล่าถึงนาทีระทึกขณะที่ขับรถบรรทุกของ
ไปส่งลูกค้าในจังหวัดสกลนคร
ก็ขับชิดเลนซ้ายไปเรื่อยนี่แหละค่ะ
จนกระทั่งถึงถนนสายกาลสินสมเด็จ
ก่อนถึงบ้านคำเม็กอำเภอเมืองกาลสิน
ก็ถูกรถเก๋งเชฟโรเล็ตเร่งเครื่องแซงแต่ไม่พ้นค่ะ
ซ้ำยังหักพวงมาลัยซ้ายเข้ามาชนด้วย
ก่อนที่จะหักออกขวาพุ่งข้ามเกาะกลางถนน

จึงรีบหยุดรถแล้วไปดูนะคะ
พร้อมทั้งโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้าช่วยเหลือ
เนื่องจากคนขับนั้นเป็นผู้สูงอายุและมีเด็กนั่งมาด้วย
ขณะที่คนขับรถเก๋งเองก็ยอมรับนะคะว่าจะเร่งเครื่องแซงสิบล้อ
แต่ว่ารถกลับถลายไปชนด้านซ้าย
หักพวงมาลัยออกด้านขวาด้วยความตกใจ
เพราะดีนะคะที่ตัวเองและหลานชายปลอดภัยค่ะ
คือตอนนั้นสิบล้ออยู่เล่นเล่น แล้วแล้วเขาจะแท่ง
ค่ะเบื้องต้นพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองกาลสิน
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ทั้งสองฝ่ายก็สามารถตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันได้เรียบร้อยค่ะ